แล้วเปียแตกเลยไหมคะตอนนั้นนะคะ เปียไม่แตกมีทิชชู่
เพราะว่า จัดงานอย่างเดียวไม่ได้ต้องเคลียร์เรื่องดารา
เคลียร์เรื่องแขกเคลียร์เรื่องทุกอย่างค่ะและเคลียร์นักข่าวด้วยค่ะ
แล้วนักข่าวก็จะสัมภาษณ์สัมภาษณ์ นักข่าวมาถึงปั๊บโวยวายค่ะ
แล้วก็ด่าค่ะ สุดฤทธิ์สุดเดชครับสวัสดีป้าตือ สุดเดชสวัสดีค่ะ
ป้าเจอ ไม่แคร์ค่ะจะเปิดตัวแล้วค่ะ
ทราบค่ะว่าป้าตือเนี่ยคือตัวท็อปของวงการเลย ในการเที่ยวหรือในการอยู่บ้าน
ในการแบบสรรพสิ่งวงการบันเทิงต้องรันด้วยป้าตือเท่านั้น
เด็กเรียบร้อย พี่ เล่าหนูอยู่ไหนไม่จริงค่ะนี่ล่าสุดเพิ่งไป ไลฟ์ สดขายของมาเออ
สั่งอะไรไหมคะ นี่อะจะสั่งเลยพี่
หนูกินครั้งแรกในชีวิตนะแฟนฝรั่งเนี่ยสอนให้กินจินโทนิก
เมนูแรกในชีวิตเลยคือตอนนั้นนี่คือแบบเราอะตอนเป็นเด็ก
เราก็เรียนอยู่โรงเรียนจีนเราอยู่ที่ลำปาง
หลังจากนั้นเนี่ยพอเรียนเสร็จปั๊บ มันต้องเท้าความยาว
โทษนะคะผัวเยอะเหรอคะหรือ เอางี้นะฟังนะ
วันนี้เนี่ยทีมงานในนี้สามสิบคนนะ
ยืมมือยืมเนี่ยไม่พอ อุ้ยโทษนะคะ

แล้วเราเรียนโรงเรียนจีนเสร็จแล้วโรงเรียน

คือความสัมพันธ์ตอนนั้นมันเหมือน puppy love

แล้วเขาเนี่ยก็ขับรถไปรับไปส่งทุกวัน

เราก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กผมเปีย

แบบผมผีปีศาจร้ายมาไหมคะตอนนั้น

แล้ว หนึ่งปีอยู่กับเขาเธอ

วันไม่มีวันไหนที่ไม่เจอกัน

แล้วปรากฏว่าเขาก็ชวนไปเที่ยวบ้าน

ค้างคืนเหรอคะ ตลอ

ทำให้นึกถึงผัวฝรั่งคนแรก

แต่วันนี้จะไม่เป็น ไม่ไม่ไม่ผัวฝรั่งเก่า
โทษนะแม่ผัวเยอะจัง ผัวเยอะจัง
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เอออะเอาเอานี่ก่อน

แจ๊กกะลีน จะไม่โกรธ จะไม่ด่าแม่ จะไม่โกรธ จะไม่ด่าแม่
จะไม่ขิงแม่ จะไม่ขิงแม่
จะเล่าให้เธอฟังเนี่ยมันอาจจะทำให้เธอแบบว่า

หลังจากนั้นก็หนึ่งปีก็อยู่ด้วยกัน
แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าเป็นความรักแบบที่ต้องการจะมีการร่วมกิจกรรม
วันดีคืนดีมีเพื่อนเขามาจากเมืองนอก

มาถึงปั๊บก็มาก็มาอยู่ด้วยกันในที่ลำปาง

ถ้าขี่ม้าคงไม่ย้ายจังหวัดอะค่ะ

ก็เที่ยวด้วยกันอยู่หนึ่งอาทิตย์ ก็เที่ยวไปมาไปมาไปมาไปมาเขา ค่ะ
เรานี่ก็เป็นแบบว่าก็ไปเที่ยวด้วย จนวันสุดท้ายอีตาเพื่อนเนี่ยชวนฉันบอกว่าเออยูวันนี้ยูไม่ต้องกลับบ้านหรอกไปเที่ยวไปไปไปเที่ยวบ้าน เขา ฉันก็ ไม่รู้บอกที่บ้านว่าเออวันนี้ไม่กลับบ้านนะแกคืนนะ ค่ะ เขาคิดอะไรกับ เราหรือเปล่า คะ
ฉันน่ะเขากอดฉันน่ะ วิ ปรากฏว่าเขาก็จูบฉันเลยแกเขาก็จูบฉันเลยแก แล้วฉันก็แบบแกฉันโดนจูบครั้งแรกตอนอายุสิบสี่จูบไม่พอรัว เฮ้ย ว้ายแล้วเปียแตกเลยไหมคะตอนนั้นนะคะ เปียไม่แต่มีทิชชู่เปีย

ตกกลางคืนฉันก็เลยชวนเขาไปบ้านคือเมื่อคืนมันมันอ๋อ หรอ
ดีมาก เออ ก็เลยเดินไปบอกผัวเก่า ว่าเลิกเถอะ จริงแล้วฉันก็ย้ายไปอยู่กับคนนี้เลยค่ะ จริงเหรอ
ฉันไปทำงานเสม็ดเสร็จแล้วฉันก็กลับมามาถึงปั๊บเจอผมเออก่อนเฮ้ยสบายดีจู่ปั๊บมองตาเฮ้ยเห็นชู้เห็นชู้ เห็นชู้มาในตาเขาเห็นชู้ในหัวเขาชู้เขาใส่เสื้อโซดาสีเขียวแล้วเป็นหน้าตาคนนี้ จริจริงปะเนี่ยงแล้วฉันก็เลยบอกเขาว่ายูยูมี

เก็บของ ออกไปเลย จริงฟังนะ อันนี้เป็นตัวอย่าง จริงเหรอ
ที่ไม่ดีแต่ต้องเล่า มีผัว แต่ถ้าใครมีคนมาจีบมีสามีแล้วแต่ถ้าอยาก ค่ะ ค่ะ
บเชิญ เก็บเป็นสต็อก มีคน หนึ่งเป็นในแบงค์ลูกค้า คนนี้ละจิ้ม เอาเลย อืม อืม เดี๋ยวก็ รออืม อืม เอาเลย อืมลดนะแม่เนาะมันมีเรื่องช้ำรักที่สุดที่แม่
ฟังนะเออเอ็มโพเรียมเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว

เดินมาปั๊บประจันหน้ากันห่างกันเนี่ย

นี่เป็นชู้กันหรือเปล่าเนี่ย

เขาบอกว่าเออถ้าเป็นชู้แล้วจะมีอะไรป่ะ

รอบสองเสร็จ รอบสามพอรอบสามเสร็จอีเป็ดมึงฟังนะ เออ อืม
รอบสามนี้แต่งหน้ากูขอไปแก้ใหม่หมดมึงเอาอายไลเนอร์นี่นะ
สีเงินนี่นะกรีดตาให้ร้องไห้ทุกคนสามร้อยคนนางแบบเป็น crying show อ่า
ให้ฉันเพราะผัวกูมีชู้ จบโชว์นางก็บอกว่าเธอจะไปไหน
ฉันบอกว่าเธอหยุดนะเดี๋ยวฉันกลับบ้านเองเธอไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวฉันไปกับพี่เขาคนรถขับได้บ้าบ้าบ้าบ้าบ้าตั้งสติหนึ่งสองสาม
ออกจากเอ็มโพเรียมปั๊บหิวข้าว ซุปเปอร์ไปซุปเปอร์ก่อน
กูไปเซ็นทรัลลาดพร้าวมีโบโชตกอยู่ที่พื้น ค่ะ
ขายคอนโดซื้อคอนโดเลย ภายในสามวันฉันจะย้ายเข้า
หลังนี้เลย เพราะว่า หลังนี้เลย เพราะว่าจะเลิกกับมัน
หาที่อยู่ใหม่ หาที่อยู่ใหม่ อืมขาดใจจังเลยอะ แต่เจเรื่องเพศมัน
มันแบบแซ่บ ค่ะ ที่สุด โทรหาเพื่อนเลยบอกมึง มึงไปโทรหาแม่เล้าเดี๋ยวนี้นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แบบนี้ มา ขอแบบนี้เลย
คืนนั้นที่โรงแรมจัดเที่ยงคืนเขาโทร
เขาโทรมาหาฉันสามีเก่าโทรมา
เธอเป็นไงอะเธออยู่แบบ
มาจะมาง้อฉันบอกหยุดข้อหนึ่ง ฉันซื้อบ้านใหม่แล้วข้อสองฉันโทรไปบอกแม่เธอแล้วว่าฉันเลิก ข้อ
ฉันคิดว่าฉันติดใจเรื่องเพศกับเธอแต่ว่าฉันเลยทำวิธีนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าด้วยกันไปบ๊บบ๊บกับเด็ก by the way เด็กสนุกกว่าเธอ หลุด โลด อะเล่าเรื่องประสบการณ์
ในการทำงานตุยคาแคทวอล์กมาแล้วนี่มันจริงหรือเปล่าคะ ค่ะ ที่บอกว่าโดนบีบคอค่ะ เป็นยัง ไง ไม่ตุยไม่ตุยไม่ตุยไม่ตุ ยอ๋อ ไม่ ไม่อุ้ย อุ้ยตายละข่าวลืออ๋อฉันรู้แล้วล่ะ
ไม่จริงค่ะก็ตอนนั้นอยู่ด้วยกันค่ะ

เอออ่าคดีที่แบบว่าพอจะแชร์เป็นประสบการณ์ได้ไหมคะ
ฉันก็ไปเปิดตัวให้น้องนางเอกลูกสาวเหมือนกันแหละเนาะ
ก็บอกว่าแม่หนูจะเปิดตำธุรกิจครั้งแรกในชีวิต

ตอนนั้นแฟนคนนั้นน่ะเป็นพระเอกอีกคนนึง

แล้วแกบอกว่าแม่มาหลบตรงนี้หลังจากโดนกระชากคอ นั่นแหละ แม่เล่าก่อนแม่เล่าก่อน
เธอคิดดูวางแผนดิบดีฟังนะ ฉันก็คุยกับคุยกับแม่น้องเขา อืมอืมอืม
ค่ะแม่น้องเขาก็โอ้โหไม่หยุดฉันต้องไปซื้อของร้านดีออร์
ค่ะ มันมีข่าวอะไรบางอย่างอยู่ เพื่อเอาแม่เขาไปเก็บ ใช่
ฉันก็แยกแม่ไว้ที่ร้านดีออนแล้วก็ให้คนเฝ้าส่วนฝ่ายผู้ชาย
กับกลุ่มญาติค่ะฉันก็ต้องไปซื้อของร้านหลุยส์วิตตอง
พักทางนี้ก่อนนะคะ เออด้วยความเป็นดาราดังจะให้ไปอยู่ร้านอื่นก็ไม่ได้ ค่ะ ถูก แล้วก็เคลียร์ เคลียร์ทุกอย่างกับ อี
อะลูกสาวนางเอกเนี่ยก็เคลียร์กันเรียบร้อยก็โอ้ยคุยกันอ่า
ตายแล้วโทษนะเธอเพื่อนฉันโทรมา ชื่อ ค่ะบอกว่า
กับคน อย่างเงี้ยเข้าใจยัง มึงอะแหละ ใคร แม่เล่าต่ออะ เข้าใจ
อาชีพหนึ่งที่อย่าทำนะทุกคนฟัง
จัดงานอย่างเดียวไม่ได้ต้องเคลียร์เรื่องดารา
เคลียร์เรื่องแขกเคลียร์เรื่องทุกอย่างค่ะและเคลียร์นักข่าวด้วยค่ะ
นักข่าวมาถึงปั๊บโวยวายค่ะ แล้วก็ด่ากูค่ะ ไม่ใช่หนูนะคะ หนูไม่กล้าด่าแม่ แยกเสร็จแยกร้าน
ลูกสาวถือไมค์กันสลอนแล้ววันนั้นนักข่าวอยู่ประมาณเกือบสองร้อยไมค์

ถ่ายรูปน้องนางเอกเรียบร้อยถ่ายรูปทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
คือทุกครั้งเนี่ยคือจะต้องมีการสัมภาษณ์ ค่ะ
แล้วเขาต้องการจะสัมภาษณ์ครู

ก็คือว่าเล่าให้ฟังก็เป็นพี่สาวอะไรอย่างนี้

ซ่อนหลัง มันอะ อีกวันหนึ่งเราก็เคลียร์กันก็จบ อะ เออ
ก็ไม่มีอะไรกันเราก็ถือว่าจบรีบเคลียร์ให้เร็วที่สุด
คือน้องเขาต้องทำธุรกิจเราก็ต้อง support ใช่ป่ะคะ
มันก็คือแค่นี้แล้วก็เคลียร์กันแล้วเรื่องในบ้านเขาก็ต้องให้เขาไปเคลียร์กันเอง ถูกไหมมันก็จบแค่นี้ แต่ทั้งหมดแล้ว ค่ะ แสดงว่าทุกวันนี้ ทำไมคะ

เราก็แบบว่าเราไม่ได้เป็นคนดีลดีไซเนอร์เป็นคนดีล
แต่ไปถามดีไซเนอร์ดีไซเนอร์บอกว่าหนูไม่รู้เรื่อง
แล้วไม่รู้เรื่องแล้วเขามาทำฉากให้มึงได้ยังไง
ดีไซเนอร์ก็ไม่ยุ่งอาสไตลิกก็ไม่ยอมยุ่งอีก

ก็ต้องไปเคลียร์ว่าพี่เอานี้นะฟังนะ
ที่ผนังอะให้ทำได้
พื้นเนี่ยไม่มีเวลาแล้วมันต้องหมดแล้ว

โชว์อื่นนี่คืนนี้ไม่ต้องเดินตีสี่หรอ?
มันก็ไม่ได้ก็ไปเคลียร์เขาเขาก็เขาก็หงุดหงิด

เขาก็ไปบอกว่าอย่าให้กูเจอข้างนอกนะมึง
กลัวตายกลัวตาย เออ จริงเหรอ
มันก็ด่าเราเลยอะ เราก็บอกอ้าวอะไร

ทีนี้ตำรวจตำรวจมากันในเต็นท์
ตือ ทำโชว์เสร็จ กูก็นั่งทำโชว์ไปจนเสร็จโชว์สองโชว์สามโชว์สี่โชว์ห้า
เสร็จตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนกว่าจะเดินกลับหลังเต็นท์ backstage อืม
ลูกน้องทุกคนมาบล็อกฉันหมดเลย บอกว่าไปทางด้านหน้าเดี๋ยวไปลง
ไอ้ฉันก็ไม่รู้เรื่องฉันจะกลับบ้านฉันจะเดินออกไปหลังบ้าน
แล้วฉันจะไปกินข้าวมันไก่ก็มีใครอุ้ยห้ามกันหมดทุกคน
กูก็บอกเป็นอะไรกันเนี่ยพวกมึงไปไปไปไปปล่อยกูอยู่คนเดียวเดียวนี้
ใครเข้ามาใกล้กูเกินห้าเมตรกูจะเอาเรื่องแล้วนะ
เดินออกประตูข้างหลังเต็นท์เอ๊ะ ไกลไกลกลางถนน
มันมีรถขนของนี่ว่ะ ไอ้นี่อ้าวมึงยืนเดินไปหามันเลย เออ
เดินเข้าไปคนก็วิ่งมากรูหยุดมันก็มองพี่เอาไง
พี่เอาไง แล้วต่อยคือหน้าเต้น ฉันก็เลยบอกว่า
มึงจบปะ ถ้ามึงจบกูจบ มึงไม่จบกูต่อให้มึง เออ เออ
มึงจะเอาไง มันบอกว่าจบครับพี่จบครับพี่ เออ
มึงฟังนะกูไม่ได้โกรธมึงเลยนะลูกนะ
เองเป็นคนที่เข้ามาทำงานในนี้กูเข้าใจว่าความเครียดมันมี
แต่มึงอย่าทำอย่างนี้นะลูกนะมันไม่ดีอย่างนี้นี่นี่ก็บอกว่า
ก็เคลียร์กันตรงกลางถนนมันก็จบครับผมขอโทษครับผม
ก็มันก็ยกมือไหว้เราเราก็เออไม่เป็นไรไม่ต้องไหว้หรอก
มันเป็นการทำงานเป็นปัญหาเรื่องการทำงาน แต่อีดีไซเนอร์มึงไม่จบกับกู อืม
ทำไมอะ เรียกมาอบเลยเขาบอกว่าดีไซเนอร์เป็นคนจ้างมันมา
แต่มาสตอเบอแหลอีดีไซเนอร์ก็ยกขบวนกันมาทั้งสไตลิสต์ทั้งแบบครอบครัวเลย
มาปั๊บกูสั่ง สั่งอบเลยการทำงานมันมีระบบมันมีระเบียบมันมี
กฎของมันเพราะฉะนั้นยูไม่ต้องกลัวไอ อืม
ไม่ต้องกลัวฉันถ้าทำอะไรผิดนะอย่างมากสุดคนเรายกมือขอโทษ
สิบนิ้ว เนี่ยทำให้ชีวิตคนเรารอดตัวถูกป่ะ ค่ะ อืม
ขอโทษ sorry ไม่เสียตังค์มึง ยกเว้นแก ก็จบแล้วเคลียร์แล้ว
แต่ตอนนี้ไม่กระชากคอกระชากผมสีทอง หนูว่ากระชาก
แต่ว่าวันนี้ได้พูดคุยกับแม่ตือแบบว่าเต็มอิ่มมาก ยังไม่พอ
อยากต่อภาคสองภาคสามภาคสี่ภาคห้า

คือแจ๊กกะลีนเนี่ยจริงเวลาอยู่ข้างนอกเวลาทำงาน

เขาจะเป็นคนที่แบบเงียบนิ่งแล้วเป็นแบบรุ่นพี่ที่แบบว่ารุ่นน้องเกรงใจ
ว่าเด็กคนนี้เก่งและวางตัวดีแล้วคือไม่มีข่าวเสื่อมเสีย
น่ารักอะให้ชนด้วยลูกชายโอ้ยวัน

ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า ห้า หก หนึ่ง ห้า นะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะวันนี้ให้มา
เธอได้สาระหรือเปล่าอะ ได้แม่สนุกกระตายโอไม่เงียบเลย หรอ
จริงก็ป่ะ happy เนาะขอบคุณทุกคนนะคะ จริงเลิศ